ที่มีผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะเลิกกับแฟนนุ่ม
ทีนี้โดนแฟนนุ่มเนี่ยบังคับขู่เข็น
คือมาง้อขอคืนดีเอามีดจี้คอบ้าง
แล้วก็พยายามที่จะปล่อยภาพเปลือยเธอลงโซเชียลบ้าง
นั่นคือวิธีการง้อ เออง้อยังไงก็ไม่รู้
สุดท้ายเธอก็หนีไปอยู่กับเพื่อนขับรถเก่งคันนี้ไป
ฝ่ายผู้ชายตามมามาเจอเธอขับรถคันนี้กระโดดขึ้นไปเกาะ

เสร็จปุ๊บกระโดดกระทืบกระทืบกระทืบตรงกระจกจะให้มันแตก

นั่นน่ะสิผู้หญิงเขาก็ไม่กล้าลงจากรถ

เขาเอาหลักฐานไปให้คุณกันจอมพลังช่วย

เขาก็มีเหตุผลว่าทำแบบนี้เพราะอะไร
นะฮะจุดเริ่มต้นคือคุณโอผู้หญิงคนนี้
เธอเอาเรื่องราวไปร้องคุณกันจอมพลัง
โอ้จริงแล้วก็ไม่ใช่เป็นสาววัยรุ่นแล้วเพราะเธออายุสี่สิบสี่ปีแล้ว
เขาคบหากับนายบอยมาปีหนึ่งผู้ชายชื่อบอย

ใช่เนื่องจากว่าเธอเนี่ยคือ
คือเธอก็ไม่ไหวเนอะเธอทำงานจะมาหึงอะไรเธอก็ไม่ไหวเธอก็ขอเลิกกันไป
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมไงข่มขู่ทำร้ายร่างกายใช้มีดจี้คอ
ภาพลับลงโซเชียลหวังว่าจะทำมาง้อขอคืนดีให้มาอยู่ด้วย
เธอก็เลยหนีออกมาอยู่กับเพื่อนแล้วก็แจ้งความไว้ที่ตำรวจสอนอคันนายาว
ทีนี้นะฮะคือตามเรื่องราวที่นำเสนอข่าวไปแล้ว
ว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยตามไปแล้วก็กระทืบกระจกรถจนพังเสียหาย
ผมขอชี้แจงฝั่งผมบ้างได้ไหม

ก็อดีตแฟนผมเนี่ยไปมีคนอื่นไง

ผมเอามีดจี้เพราะว่าโมโห
รับผมเคยกระชากผมเขา
เหตุการณ์ที่ผมไปเกาะหน้ารถเพราะอะไร
รถคันนี้ผมเป็นคนผ่อนผมต้องการรถคันนี้มาเป็นของผม

เรามีดจี้คอเขาเรื่องอะไรอะ ก็เรื่องนี้แหละครับผมจับได้ว่าเรื่องชู้สาวเนี่ยครับ ไม่มันเป็นแบบความโมโหอะไร นิดหน่อยนะครับ ก็เลยมีดจี้คอเขา ไปกระทืบรถไปถีบรถไป
พังไปกระฉุดกระชากเขาออกมาผมเห็นนะผมทุกคนตกใจหมดนะ ไปไปทำอะไรไปทำอะไร วันนั้น ไปทำอะไร จะไปคุยเรื่องคุยเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ครับ ครับผมเพราะ มอเตอร์ไซค์
คือตอนนี้เดี๋ยวก่อนเราจะเลิกกับเขาไหม

ตอนนี้คือเราจะเลิกเขาใช่ไหมยังไงเลิกขาด
เลิกขายแน่นอน

เพราะตามเสียงที่บอยคุยกับคุณกัน

เดี๋ยวคงต้องว่ากันไปตามหลักฐานที่มีแล้วกัน

แล้วสอบฝั่งบอยด้วยว่าจริงแล้วมันเป็นอย่างไร

ตอนนี้ฝ่ายผู้หญิงเองไปแจ้งความไว้แล้ว
ก็คือสองครั้งในสองข้อหาคือเรื่องของการถูกนำภาพลามกอนาจารย์เนี่ย
ลงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เธอเสียหาย

เพราะว่ารถเธอก็โดนกระทืบแล้วก็กระจกพังแบบนี้
ตอนนี้ก็เดี๋ยวออกหมายเรียกเรียกบอยมา
แต่ดูจากพฤติกรรมพฤติการแล้วเนี่ย
ผู้ต้องหาเองก็ข่มขู่คุกคามมากขึ้นนะ
ออกหมายเรียกคงจะไม่พอคงต้องเป็นหมายจับแล้วล่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมมันก็เข้าข่ายที่จะออกหมายจับได้
แล้วคงต้องดูว่ารถเป็นของใครกันแน่นะครับ